แล้วก็เอาชนะทีมจากกัมพูชานั่นก็คือเบิงเกดอังกอร์ไปได้หนึ่งประตูต่อ
ศูนย์นะครับชนะเหนื่อยแต่พวกเขานั้นก็ยังเป็นแชมป์นะครับคว้าเจ้าอาเซียนและเป็นถ้วยที่สี่ของพวกเขาในปีนี้ครับ
ฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพครับในรอบชิงชนะเลิศ
ก็เหมือนเป็นการชิงแชมป์ระดับอาเซียนนะครับในแถบ ลุ่มแม่น้ำโขงครับ
ทีมอันดับหนึ่งของอาเซียนเจอกับเบิงเกตอังกอร์แชมป์ ฤดูกาลปกติจากลีกกัมพูชา
เกมนี้แฟนบอลเข้าชมถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนครับ จุแฟนบอลได้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนนะครับ
จากนั้นอีกครั้งหนึ่งสุชาวครับ ยิงไกลนาทีที่ห้าสิบนะครับก็ยังปัดออกไปได้ครับ
เดี๋ยวโก้โดนทำฟาวนะครับ ได้จุดโทษในช่วงเวลาสำคัญเลย
ก็เป็นว่าเวลาที่เหลือนั้นไม่มีประตูเพิ่มนะครับลูกเดียวเพียงพอ
แล้วก็รับถ้วยพร้อมกับเงินรางวัล เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สองล้านเจ็ดแสน บาท
ส่วนเบอร์เกตอังกอร์ครับรองแชมป์ได้รับเงินรางวัล ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือว่า หนึ่งล้านแปดแสน บาท
จันวัฒนากา จากเมืองเกตอังกอร์นะครับก็ต้องให้คนที่เล่นมากนัดที่สุด
เพราะว่าเมืองเกดนั้นผ่านก็ถือนัดชิงนะครับเล่นมาทุกนัดตั้งแต่รอบแรก
ดาวซัลโวของรายการนี้ด้วยครับ รับเงินรางวัล สามพัน เหรียญสหรัฐหรือว่า หนึ่งแสนแปดพัน บาท
จับตาดูให้ดีนะครับ จันวัฒนาการฤดูกาลหน้าอาจจะมาเล่นในดิวิชั่นหนึ่งครับ
หลังจบเกมอาเดสตูนเยสผู้ยิงประตูชัยให้กับบุรีรัมย์คว้าแชมป์ที่สี่ในปีนี้
รับว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยากมากพวกเขาบุกอย่างหนักแต่ว่ายังโชคดีนะครับ
ไปได้จุดโทษในช่วงครึ่งหลังแล้วก็กล่าวขอบคุณแฟนบอลที่ตามมาให้กำลังใจ
ครับ เต้นโชว์ซะหน่อยนะครับ ท่าเต้นของนักเตะบุรีรัมย์ในการดีใจ
ใช้กันจนเบื่อเลยครับปีนี้เพราะว่าชิงในทุกถ้วย
นอกจากนี้ครับกองหลังชาวเวเนซุเอล่าก็ยังโพสต์ภาพของตัวเอง
พร้อมกับถ้วยแชมป์แล้วก็ชูสี่นิ้ว
ซึ่งหมายถึงแชมป์ที่สี่ในปีนี้ของพวกเขาเช่นเดียวกันครับ
คุณกรุณาชิดชอบประธานกองเชียร์ของบุรีรัมยูเนเต็ด

และนี่ก็เป็นแชมป์รายการที่สี่ของสโมสรในปีนี้
นอกจากนี้ครับซ้อตายยังติดแท็กนะครับ
ซึ่งหมายถึงทุกคนนั้นต่างมีส่วนช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จในปีนี้